ทีนี้มาดูเรือเรือถูกไฟไหม้
ทีนี้สาเหตุของการเกิดไฟไหม้เนี่ยมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แปลกค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูสภาพของเรือหน่อยนะคะ
เรือเนี่ยไฟไหม้เห็นไหมความเสียหายเกือบทั้งลำเลยค่ะ

จากนั้นลุกลามบานปลายไปที่บริเวณเก๋งเรือนะคะ

ตรงนี้ก็คือบริเวณท่าเทียบเรือ สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานก็รีบมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหลากหลายหน่วยงานนะคะ
เร่งนำรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้
ซึ่งไฟลุกลามจากบริเวณห้องเครื่องอย่างแรงเลยนะคะครับ

จากนั้นลุกลามมายังที่บริเวณเก๋งเรือค่ะ
ควันพวยพุ่งออกมาจากเรือจำนวนมากแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วกว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้
เพลิงสงบลงเนี่ย ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เพราะเนื่องจากว่าภายในเรือมีวัตถุไวไฟ

แต่ว่าโชคดีมากค่ะที่ตอนเกิดเหตุเนี่ย

ห่างพอสมควรค่ะไฟก็เลยไม่ลุกลามบานปลายไปถึงเรือลำอื่นนะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรงงไหม
ไฟฟ้ารัดวงจรบนเรือได้ยังไงถ้าบ้านเนี่ยอาจจะเข้าใจได้
เจ้าของเรือบอกว่าเขาต่อสายไฟชาร์จแบตเตอรี่
จากเรือภายในห้องเครื่องทิ้งไว้
ก่อนจะเกิดไฟไหม้แบบนี้นะคะตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้
ต้องระมัดระวังด้วยอย่าประมาทกันนะคะ ครับ